สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ฝนธนสุนทร
โอ้โหสวัสดีค่ะคุณชนะ โอ้โห วันนี้นะคะมากัดกับเราสองคนให้สะบัดกันเลยใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ วันนี้วันเสาร์นะมาเจอกับเราสองคนผมชนะและพี่ฝนนะครับ
พี่ฝนธนสุนทรคนสวยของเราตัวเป็นนั่งยิ้มสวยอยู่ตรงนี้
ขอบคุณค่ะชินแล้วค่ะ เนี่ยคนสวยใครก็ต้องชม วันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันเยอะแต่
ค่อยไล่เลียงไปทีละอย่าง อย่าง แรกอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตาม กันด้วย มีอะไรบ้าง คะ อืม
กันยายนนี้พลาดไม่ได้กับรายการใหม่แกะกล่องของเรา
เปิดปากกับอุ๋ยภาคภูมิ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะรายการที่จะพูดคุยกันแบบสดๆเพื่อเปิดปากเปิดความจริงในการเจาะลึกทุกเรื่อง นี่
และจะมีการเชิญคนในข่าวมาเปิดปากเพื่อแลกเปลี่ยนร่วมถกเถียงและมาเล่าความจริงให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแบบสดๆในรายการอย่างจุใจตลอด สี่สิบห้า นาทีเต็ม
ผมมาจัดรายการให้ได้ติดตามกัน

นอนวันนี้อยากให้คุณผู้ชม ร่วมสนุกไปกับเราจัดรายการไปกับเราแล้วถามไปเลยว่าวัน นี้คุณผู้ชมบอกเราหน่อย ผล ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม้ที่คุณชื่นชอบที่สุดคืออะไร และ เพราะอะไร อ่า และ เพราะอะไรอย่างเช่นสมมติ

เฮ้ยมีหลายบักแล้วถ้าเรียกผม

วันนี้บอกได้เลยว่ามีรางวัลให้ด้วย
สำหรับใครที่ตอบมาถูกใจทีมงานของนะ

วันนี้เราแจกกันจุใจเลย

ผลไม้ที่ชอบคืออะไรและเพราะอะไร

โดนใจทีมงานรับของรางวัลไปเลย

ส่วนวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรานั้นมันหลากหลาย

ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นต้องติดตาม
จับเด็กช่างกว่า สามสิบ คน

แม่เกิดอะไรขึ้นต้องติดตามอีกเช่นกันค่ะ
รถกระบะคันนี้ขับสายไปสายมาสุดท้ายไม่รอดนะครับ
ชนเสาไฟฟ้าเต็มเต็มเอ้าไม่ต้องพักกันแล้วเพราะ

ในคู่กัดสะบัดข่าว อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่อง ไป

เห็นโปรโมทข่าวของเรารีบเปลี่ยนช่อง

ติดตามเลยฮะที่โคราชเดี๋ยวจะพาไปดูกันหน่อย
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งคลั่งยา

โอ้โหวิ่งแก้ผ้ารอบหมู่บ้านแบบนี้ต้องจับให้ได้ครับ

โอ้โหลุมประชาธรรมกันขนาดนี้เลย
ต้องตะโกนบอกว่าพอพอพอ

ตีไม่โดนคนร้ายตีโดนกู้ภัยเต็มเลย

อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านและตำรวจนะฮะ

ก็คือสกัดจับชายคนนี้ที่คุ้มคลั่ง

แถมปีนขึ้นไปยืนอยู่บนรูปปั้นย่าโม
ที่บริเวณอนุสวรีเท้าสุระนารีหรือย่าโม
ประจำตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
ชายคนดังกล่าวนะฮะโอ้โหนี่หล่นลงมาเลยล่ะ
เพราะว่าโดนชาวบ้านผลักดันมาแบบนี้
แต่ด้วยความที่ว่าชาวบ้านแถวนั้นเขารู้สึกโกรธแค้นไง

ต่างพากันไปรุมประชาธรรมจนต้อง
หิ้วหามใส่เปรย์แล้วก็พาออกไปแบบนี้ครับ

ก่อนหน้านี้ชายคนนี้เนี่ยทำร้ายพ่อแม่ของตัวเองภายในบ้านก่อนนะ

แล้วดูปีนไปบนหลังคาแบบนั้น ไปคนเดียวนะแล้วก็เอามีดจี้คอตัวเองบอกอย่าเข้ามาไม่งั้นเดี๋ยวจุดตัวประกันตาย จับตัวเองเป็นตัวประกัน อ่า ดูสิครับน่ะปีนขึ้นไปบนอืมเออ โอ๊ย เนาะ

โอ้โห ตำรวจสภเสริงสางนะฮะ ก็ไปล้อมก่อนหวังจะจับให้ได้
แต่ชายคนดังกล่าวก็ตัดสินใจปีนลงมานะคว้าเสียมและค้อนปอนติดมือไปด้วย
พูดง่ายๆมีอาวุธติดมือเอาถือไปอย่างเงี้ย อายังดียังหาอะไรมาพันตัวไว้ อ่า เออ
แล้วสักพักเขาก็วิ่งหนีไปปีนขึ้นรูปปัญญาโม และตะโกนบอกอยากบวชอยากบวช อุ้ย
อยากบวชไปวัดดิ ไปหารูปปั้นย่าโมทำไม เออ เออ
ชาวบ้านก็ไม่พอใจสิครับพอได้จังหวะรุมกรวนเข้าไปจับตัวเท่านั้นแหละ
ก็มีการรุมประชาธรรมอย่างที่เห็นในภาพไปเมื่อสักครู่นะครับไปถามครอบครัว
เขาดีกว่าแม่ของผู้ชายคนนี้บอกว่าลูกชายเนี่ยมีอาการคุ้มคลั่ง
ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้วแล้วก็เริ่มด้วยการเดินวนไปวนมา
บอกนอนไม่หลับคาดว่าจะเสพยาบ้ามาแหละครับช่วงสายสายได้ที
แก้ผ้าเลยครับแล้วไปอยู่บนบ้านแบบนั้นโอ้โหตัวพ่อนะพ่อของชายคนนี้เห็นเนี่ย
ก็เข้าไปเตือนก่อนไอ้ลูกเอ้ยใส่เสื้อผ้าเถอะ อ่า
แต่ยิ่งเตือนเหมือนยิ่งยุสุดท้ายคลั่งกว่าเดิมค่ะ
แล้วไล่ทำร้ายพ่อแม่แล้วก็หนีมาแบบนี้สุดท้ายตำรวจจับกลุ่มไว้ได้
เดี๋ยวเตรียมจะนำตัวไปนี่หิ้วไปแบบนี้นะ ไป ขังเอาไว้ก่อนที่สภ.โอ้โ ฮ เสริงสาง
ค่ะแล้วเดี๋ยวจะตรวจหาสารเสพติดด้วยและเตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ค่ะที่เขาไปโดนหนักก็เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ใช่
แล้วก็ย่าโมนี่ก็เป็นที่แบบเคารพนับถือของของคนทั้งภาคอีสานเลยนะคะ จริงๆทั้งคนไทยทั้งประเทศก็นับถือนะ ใช่ค่ะ
เอามาดูกันต่อค่ะตัดปัญหาเรื่องการมั่วสุมบ้านใครบ้านหนึ่ง
คนใดคนหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องเลยเพราะว่ากลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้ค่ะ
เขาไปรวมเงินกันเช่าห้องพักเพื่ออะไรรู้ไหมคะ ทำอะไรครับ
เพื่อมั่วสุมกันเสพยาค่ะ
ตำรวจรวบตัวได้กว่าสามสิบคนไปดูภาพกันค่ะ โอ้ยหนูเอ้ย
แทนที่จะไปรวมตัวกันทำการบ้าน ติววิชาไม่เลยนี่เป็นภาพ
ขณะที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ บุกเข้าตรวจสอบห้องเช่าในซอยบริสุทธิ์
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
พบกลุ่มนักเรียนของสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะเป็นนักเรียนช่าง
ซึ่งเป็นเยาวชนทั้งหมดเลยนะนั่งล้อมวงกันต้มน้ำกระท่อม
แล้วก็ดูดกัญชากันมากกว่าสามสิบคน อ่า เอาแต่บอกไว้ก่อนถึง แม้ว่าไอ้กระท่อมเนี่ย
มันจะแบบว่ายังไงอะปล่อยให้เป็นเสรีแล้วเนี่ย
แต่ยังไงซะเอามาทำลักษณะอย่างนี้มันก็ไม่ถูกนะ
ไม่ถูกแล้ว ก็มั่วสุมกันด้วย ค่ะ คือเขาแบ่งกันเป็นห้องละสิบคนนะคะจำนวน สามห้อง แล้วยิ่ง กัญชา มามั่วสุมกันแบบนี้ก็ไม่ ถูกด้วย อืม
ตำรวจก็นำตัวออกมาทั้งหมดก่อนจะเข้าไปตรวจค้นตรวจสอบภายในห้องอย่างละเอียดเนี่ย
ก็พบอุปกรณ์ที่ใช้ต้มน้ำกระท่อมอุปกรณ์การเสพกัญชามีบุหรี่มีมีด
มีชุดนักเรียนบางส่วนมีหมวกกันน็อกด้วยนะหลายใบ
นี่ดู ส่วนน้ำกระท่อมที่ต้มแล้วเหลืออยู่หนึ่งหม้อ
เจ้าหน้าที่เขาทำไงรู้ไหมคะ เขาให้นักเรียนเอาไปทิ้งด้วยตัวเอง ทำไงครับ
เททิ้งเลยนะ อ่าทำลายด้วยตัวเองแต่ระหว่างที่เทเนี่ยยังบอกอีกนะว่า ยังไง
ผมขออีกสักจิบได้ไหม จะขออีกสักจิบเหรอ

เอาเทไป บอกไปยัง ผมขอจิบดิ เฮ้ย เฮ้ยต่อหน้าต่อตาเลย หมดแล้วพี่
โอ๊ยไอ้โด ยังยังไม่พอนี่ขอจีบอีก
แหมมันตามในเพลงที่ดังอยู่เลยนะคอมันแห้ง
อ้าวยังไงก็เททิ้งไปหมดแล้วจิบไม่ ได้แล้วครับ
จากการสอบถามไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้าของห้องเช่า
เพราะส่วนใหญ่เขาช่วยกันลงขันไงออกเงินเนี่ยเช่ากันคนละนิดคนละหน่อย
เดือนละพันถึงพันสองค่าน้ำค่าไฟก็จ่ายกันต่างหากนะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปติดต่อเจ้าของห้องเช่ามาตักเตือนบอกว่ายังไงเนี่ย
ให้ตรวจสอบผู้เช่าด้วยนะ ห้ามปล่อยให้มีการมั่วสุมแบบนี้อีกนะคะ ส่วนนักเรียนที่ถูกจับกุม ครับ ครับ
ก็ฝ่ายปกครองก็ได้ทำประวัติไว้เรียบร้อยแล้ว
ก่อนที่จะเชิญผู้ปกครองมารับทราบ
พร้อมกับหาแนวทางแก้ไขปัญหากันต่อไปนะคะ
ก็ต้องหาแนวทางแก้ไขจริงซึ่งหลายครั้งเราก็พูดถึงเรื่องนี้

เริ่มต้นที่ครอบครัวสอดส่องดูแล
รวมไปถึงเนี่ยเจ้าของหอก็ต้องดูด้วยนะว่าคุณเนี่ยให้ใครมาพัก
ใช่แล้วถ้าเห็นแบบนี้ก็เออเราก็แบบไม่ให้พักอะไรอย่างเงี้ย

เด็กๆจะได้ไม่มีสถานที่ให้มั่วสุม

มาเรื่องนี้เขาบอกว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยเก็บทรงไม่อยู่

ขับออกซ้ายทีออกขวาทีน่ากลัว
สุดท้ายเกิดอุบัติเหตุจริงครับพี่ฝนครับ
อย่าอย่าอย่าขวาอย่าอย่าอย่าอย่าอย่าขวาเยอะไปขวาเยอะไปขวา
เยอะไป ขวาเยอะไป

เมาเมาเมาดูแล้วเมายังไงก็เมาเชื่อกูดิเฮ้ยเกาะกลาง ตำ
โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย โอ้ยพี่เอ้ยพี่เป็นอะไร โอ้ยตำคือตำเข้าไปเกาะกลางเกาะกลางตำ
ชนเข้าไปเลยใช่ไหมครับ คือเสียงตู้มนั่นแหละค่ะตั้มอะไรประมาณเนี้ย อะ
แต่ว่าคนที่ถ่ายเนี่ยก็คือลุ้นมากเลยนะ คือเราก็ได้ยินได้ฟังไปด้วยเนาะ
เขาบอกว่าเมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่าอันนี้ไม่ขอฟันทงนะ
แต่ให้ดูพฤติกรรมการขับรถของเขาสายไปสายมา
ออกซ้ายออกขวาบางจังหวะคนที่เขาถ่ายคลิปไว้ตะโกนลุ้นอะซ้ายซ้ายซ้ายไปแล้วซ้ายไป แล้ว ไม่ได้ยิน หรอกครับ แต่สักพักออกขวาเอาก็ขวาเกิน ขวาเกินขวาเกินอ่าอ่า เขาเขาจะได้ยินไหมอะ คันข้างหน้า เอาขวา ขวาขวาเอ้ย

เต็มเต็ม เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นช่วงเวลาสักบ่ายสามครึ่งบนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสี่ ใช่ค่ะ
ถนนปราสาทสุรินมุ่งหน้าอำเภอเมืองสุรินฮะที่บริเวณยูเทิร์นจุดกลับรถ
หน้าวัดปราการชัยในพื้นที่อำเภอประสาทจังหวัดสุรินทร์
อย่างที่เห็นฮะโอ้โหหน้าพังยับเยินพอชนแบบนี้

ในที่เกิดเหตุก็มีนายเอกรินทวีเหลืออายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
อยู่ในสภาพมึนเมา มึนเมา
เบื้องต้นนะฮะตำรวจให้ทางโรงพยาบาลเก็บตัวอย่างเลือดเอาไว้ก่อน
เพื่อวัดปริมาณแอลกอฮอลแล้วเดี๋ยวจะนำตัวคนขับเนี่ย
พอรักษาอาการดีขึ้นแล้ว พาตัวไปดำเนินคดีต่อครับ
เขาถึงบอกเมาไม่ขับค่ะหลับดีกว่านะคะ ดีที่สุดฮะ
แต่ว่าไม่ได้ขับแล้วหลับนะจอดจอดนะจอดแล้วหลับนะครับ
เรื่องความน่ารักของเด็กน้องหนูกันดีกว่า
ชอบข่าวนี้ ไปดูกันหน่อยโอ้โหเด็กคนนี้ร้ายจริง
เขาจีบจีบคุณครูด้วยวิธีการแบบไหน
แบบไหนอะ อยากรู้แล้วไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก
สบัดข่าวเด็ก เอามา

ไม่ได้ เออ เออไม่นั้นก็เกิดจีบไม่ได้ไม่นั้นขอหอมขอหอม ขอหอมก็ไม่ได้เอาคืนไป เฮ้ยจะบอกว่าจะกินไม่ใช่เหรอ จะกินแต่ว่าไม่ให้หอม อะไร ก็เราจะให้กินเราให้ ไอ้ดู ไม่ธรรมดา
แน่ๆเลย เห็นไหมเด็กๆเป็นแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหม
เอาจริงนะเคยเคยจีบคุณครูนะ จริงตอนเด็กตอนนั้นเราเด็กผู้ชายเด็กมหนึ่งม
เอาแล้วเราเรียนโรงเรียนชายล้วน มีคุณครูสาวมาเราก็ชอบไปแซวเขา
อ้าวจีบครูสาวๆเหรอนึกว่าจีบครูพละ โอ้ยไม่ไม่กล้าจีบนะครู ครูครูพละครูพละเขาเตะหนัก
แต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะดูเด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดา สายเปย์
เอาขนมมาให้หวังจะจีบคุณครูไม่ให้จีบเดี๋ยวหอมแก้มเลยนะ
จีบยังไม่ได้ยังจะหอมแก้มอีก เด็กๆเขาทำอะไรน่ารักงี้แหละครับ
ลองโตอย่างผมแล้วไปทำสิครับ โดนค่ะ
แต่อย่างนี้เอาขนมไปให้สาวมันมีวิธีเป็นไปได้ควรเอาโดนัทไปให้
ทำไมอะคะ เอ้าโดนัทยังมีรูแต่ I love you อะรู้ยัง
โอเคมาดูข่าวกันต่อนะคะลีลาการแดนของคุณแม่คุณลูกค่ะคือแบบว่า
อารมณ์เป็นแบบ ยิ่งใหญ่มากอะยิ่งใหญ่มากแล้วก็ใครดูก็ต้องยิ้มอะไปดูค่ะ
อะอะยังไงไปไปไป
เอ้ยเจ็บตรงใดสมุนไพรเอาอยู่เจ็บที่ใจจังใดบ่ฮู้น้ออายจ้า อายเอ้ยเจ็บอีหลีอยากให้อายคลำเบิ่งเจ็บทางเทิงเทิงเจ็บทางใต้ ต้องเฮ็ดแนวใด
จุดที่น้อง
นี่ต้องบอกเลยว่า feeling นางโชว์เลย จริงๆ
ฟิลลิ่งนางโชว์เลยเขาบอกว่าเป็นครอบครัวหรรษาเรามาเพื่อสร้างรอยยิ้ม

ดูแล้วก็ยิ้มตามจริงด้วยนะแต่ว่าแบบนี้พี่ฝนเต้นไม่เป็นอะ

งั้นพี่ฝนเวลาไปขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนจ้างแก๊งนี้ไปไหม

น่าจะได้นะค่าตัวแพงป่ะไม่รู้อะแต่เขามีหลายคลิปเลยนะ
นะคะ ขอบคุณที่มาสร้างความสนุกนะครับ

คุณผู้ชมฮะวันนี้พลาดไม่ได้นะสิบแปดนาฬิกากับรายการรถมหาสนุก
ที่บอกว่าห้ามพลาดเพราะว่าสัปดาห์นี้เขาจะมาค้นหาค้นหา
นักดนตรีวงโยธวาทิตตัวจริงที่เคยไปคว้าแชมป์ประเทศไทย
จนดังไกลถึงต่างประเทศว่าจะเป็นใคร
แล้วก็จะสนุกแค่ไหนนะคะกับเหล่านักแสดงรับเชิญสายฮาเหล่านี้นะคะ
ดีเจมะตูม น้องจียอน แล้วก็ฟรอยนัทพงศ์ค่ะ
โอ้ยมันมากห้ามพลาดค่ะ
ติดตามนะฮะ สิบแปดนาฬิการายการรถมหาสนุกทางไทยรัฐทีวีช่อง
สิบสอง ครับ ใช่แล้วค่ะ

เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาเลยค่ะมาดูกันต่อเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ
ไปดูผู้ป่วยรายหนึ่งกันหน่อย ยังไงครับ

อ่าเป็น
พี่ฝนถามหมอทีผู้ป่วยผู้ป่วยรายนี้จะรอดไหม
น้องเขาบอกน้องไปนอนเล่นเฉยแหมนุชก็คิดเยอะไปได้
ไม่รู้เรื่องเลยนะผมว่าน่าจะเลี้ยงกันอยู่แหละ

อย่ารอช้าไปติดตามกันเลยนี่ครับ
กันใหม่ คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์หน้านะคะ
ซึ่งวันนี้พวกเราสองคนลากันไปด้วยภาพของคุณตาที่ออกกำลังกายกับน้องหมานะคะ
ดีครับ น่ารักที่สุดเลยวันนี้เราสองคนลาไปก่อน

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง